เมาฆ่าแม่คนก่อเหตุเนี่ยเป็นลูกชายนะคะเอามีดแทงแม่จนตาย
เขาบอกว่ากลัวว่าแม่จะมาทำร้ายเขาแม่จะไปทำร้ายได้ยังไง
ในเมื่อแม่เป็นผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยจุดเกิดเหตุอยู่ที่หอพักนะคะ
ที่ถนนรอบเวียงอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
เจ้าหน้าที่ไปถึงก็ไปพบศพของนางบุญมามูลคบอายุห้าสิบแปดปี
สภาพคือนอนหงายอยู่บนเตียงแล้วที่อกด้านขวามีรอยโดนมีดแทง
แต่เลือดเลิศเนี่ยไม่มีแล้วนะคะเหมือนกับโดนเช็ดออกไปหมดแล้วอะค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็คิดว่าคงจะมีการทำความสะอาดร่างกายผู้ตายเรียบร้อยแล้วเนี่ยแหละ

แล้วก็เชื่อด้วยว่าน่าจะเป็นการทำความสะอาดเพื่ออำพรา
ใช่เพราะว่าตัวของลูกชายไม่ได้หลบหนีไปไหนนะ
แต่ลูกชายแจ้งเจ้าหน้าที่ไว้แบบนี้บอกว่าแม่น่าจะหัวใจวายตายครับ
แต่ถามเจ้าหน้าที่เชื่อไหมไม่เชื่อเพราะตรวจสภาพศพมีแผลถูกแทงตรงราวนมด้านขวา
แล้วก็มีรอยเลือดตรงที่นอนเล็กน้อยแต่ว่าร่างกายถูกทำความสะอาดอำพรางไว้หมดแล้ว

เขาไม่เชื่อหรอกค่ะคือหัวใจวายตายสภาพศพไม่ใช่แบบนี้
ทีนี้ก็เลยต้องเอาตัวลูกชายไปสอบสวนที่สพเมืองลำปาง
ทีนี้สอบไปสอบมาเนี่ยลูกชายก็เล่าให้ฟังนะกินเหล้าไปเยอะมากคุณผู้ชม
เพราะว่าเขาบอกว่าหลังจากเลิกงานเนี่ยนะก็กินเหล้ากับเพื่อนสองคนหนึ่งขวด
ระหว่างทางกลับหอพักนะก็ดื่มเหล้าอีกหลังจากนั้นพอมาถึงหอแล้วก็ดื่มเหล้ากับเพื่อนข้างห้องอีก
ดื่มอยู่สามรอบอะค่ะหลังจากนั้นก็กลับมาที่ห้องแล้วก็มาก่อเหตุแบบนี้
ทีนี้ตำรวจเนี่ยก็นำตัวลูกชายชื่อว่านายเอกเนี่ยนะคะไปทำแผนจุดที่ฆ่าแม่เนี่ย
แล้วนายเอกก็บอกไงที่ต้องฆ่าแม่เพราะกลัวกลัวแม่จะมาทำร้าย
ตอนนี้ผมสำนึกผมรู้สึกสำนึกตั้งแต่ก่อเหตุเสร็จเลยเช็ดทำความสะอาดศพแม่เรียบร้อย
แล้วเราก็เจอภรรยาของ นายเอกเนี่ยนะคะก็เล่าให้ฟังบอกว่าสามีเนี่ยนะเขาเครียด
เครียดที่ต้องดูแลแม่ที่ป่วยติดเตียงเพราะว่าตอนแรกเนี่ยน้องชายสามีเอาแม่มาให้
แล้วยังคิดอยู่เลยว่าน้องชายสามีคงจะมาช่วยดูแลแต่เปล่า
กลายเป็นภาระก็ไปตกอยู่ที่สามีแล้วสามีก็เลยเครียดสะสม
ตอนก่อเหตุนะตัวภรรยาก็เห็นนะคุณนะว่าตัวของสามีไปนั่งคร่อมแม่
แล้วก็บีบคอแม่นะครับตัวภรรยาพยายามห้ามแล้วแต่ว่าตัวสามีบอกว่าอย่ามายุ่งใช่ค่ะ
หลังจากนั้นก็น่าจะก่อเหตุในการใช้มีดแทงแม่นะครับ
แล้วก็หลังจากเกิดเหตุเนี่ยนะคะตัวภรรยายังไปกราบศพแม่อยู่เลย
ทีนี้ก็มีการนิมนต์พระมาทำพิธีสวดเชิญดวงวิญญาณนะคะ
ก็ทางคดีเดี๋ยวตำรวจจะเอาตัวนายเอกมาสอบปากคำเพิ่มเติม
แล้วก็เตรียมแจ้งข้อหาฆ่าบุพการีโดยเจตนา
แล้วก็เดี๋ยวจะไปฝากขังศาลวันพรุ่งนี้นะคะ
ตัวภรรยาของนายเอกตอนนี้เก็บข้าวเก็บของหนีออกมาแล้วนะ
ไม่กล้าอยู่กับนายเอกแล้วนะไม่กล้าอยู่บ้านนี้แล้วนะครับ